ล่าสุดคราวนี้เป็นวัยรุ่นกับผู้ใหญ่ไปดื่มกัน
แล้วดันไปมีเรื่องกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น

ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าขู่วัยรุ่นเจ้าถิ่น
พอดีระแวกนั้นมีตำรวจบ้านเขาอยู่แถวนั้นพอดี
เขาก็ออกมาห้ามปรามโอ้โหรายนี้
ห้าวจัดจริงเอาปืนจ่อหัวตำรวจเลยบอกว่า
เป็นตำรวจก็ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
สุดท้ายจ่อไปจ่อมาตำรวจต้องตัดสินใจยิงสวนเข้าขาบาดเจ็บกันไปเลย

ชาวบ้านจับตัวแล้วรุมประชาธรรมแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ด้วย
มันไม่เห็นเก่ง ไม่ได้ทำอะไรครับมีปืนเนี่ยครับ ถามว่าเจ็บตรงไหน อ่าโอเคถ้าฟกช้ำไม่เฉยไม่เป็นไร
นี่ชาวบ้านนะมีเสียงชาวบ้านนะ
แล้วก็กลางแบบนี้จนโดนตำรวจยิงสวนเข้าขาเลยคุณ

อยู่กับพื้นเพราะชาวบ้านเขารุมกันจับตัว
แล้วเขาก็แหมขอสักคนละตุ๊บสองตุ๊บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สองทุ่ม
ที่ชุมชนสังกษีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

ก็เป็นสองคนที่เข้ามาห้ามในตอนแรกนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุมีสี่คน

คือในจ๊าบวรรณฑรวังกษาอายุยี่สิบปี
แล้วก็ในต้นนันทวัฒนามบุตรอายุยี่สิบสองปี
ตัวแสบอยู่นี่ค่ะนายบู้นายชัยโยตามพหัส
ปีแล้วนะไม่เด็กแล้ว
คนนี้แหละคือคนที่เอาปืนเจาะหัวดาบวุฒิถึงสองรอบ
จ่อทั้งดาบวุฒิจ่อทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคุณนะคนนี้เออจ่อทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคนนี้
ใช่แล้วอีกคนนึงค่ะหลังเกิดเหตุวิ่งหนีไปหลังบ้านชาวบ้าน
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดโดนจับได้เปรมนิพนธ์สมสมานอายุยี่สิบสองปี
บู้เนี่ยต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าบาดเจ็บที่เข่า
เพราะว่าตำรวจยิงเข้าไปที่ขาขวาแล้วมันเข้าเข่าขวา
ส่วนที่เหลือถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ในรังเพลิงมีกระสุนปืนจุดสามแปดคาอยู่หนึ่งนัด
กระสุนปืนอีกสามนัดปลอกกระสุนอีกสองปลอก
ทีมข่าวเราลงพื้นที่วันนี้ไปที่ชุมชนสังกษีที่เกิดเหตุ
ไปคุยกับดาบวุฒิซะหน่อยดาบตำรวจสารวุฒิสุขใหม่
แล้วก็คุยกับนายอนันต์จันทบุตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
คือดาบวุฒิเนี่ยพาทีมข่าวเดินดูที่เกิดเหตุเลยนะ
จังหวะพาเดินดูอยู่เอ้าเจอหลักฐานเพิ่มคุณ
เจอกระสุนปืนกับกุญแจรถมอเตอร์ไซค
ไปซ่อนอยู่ในกระถางต้นไม้ข้างบ้านหลังเกิดเหตุ
นี่นี่เห็นไหมพาไปชี้ดูเลยนั่น
มีกระสุนปืนกับกุญแจมอเตอร์ไซค์ เนี่ย นี่ฮะ

เขาบอกว่าเป็นกระสุนปืนลักษณะยังไม่ได้ใช้งานสองนัด

ส่วนหลังบ้านที่กลุ่มวัยรุ่นไปซ่อนตัวก็มีปลอกกระสุนปืนกับซองกระสุนปืนตกอยู่ด้วย
ชุดสืบสวนก็เลยนี่ค่ะต้องใส่ถุงมือเก็บหลักฐานเพิ่มเติมไปประกอบสำนวนเลย
ดาบวุฒิเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังแบบนี้
ตอนเกิดเหตุเนี่ยดาบวุฒิอยู่ในบ้านห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสักยี่สิบเมตร
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวิ่งมาบอกบอกโอ๊ยช่วยหน่อยมีวัยรุ่นทะเลาะไล่ทำร้ายกัน
ดาบวุฒิก็เลยออกไปห้ามเจอกลุ่มวัยรุ่นสี่คนกับวัยรุ่นสามคนแล้วกัน
เพราะบู้ไม่วัยรุ่นแล้วล่ะบู้สี่สิบแล้วยืนอยู่
ดาบวุฒิก็เข้าไปถามแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นตำรวจทำอะไรกัน
บู้ชักปืนเลยแล้วเจาะหัวดาบวุฒิแล้วบอกว่าเป็นตำรวจก็ไม่เกี่ยวออกไป
ดาบวุฒิด้วยความที่เขาเรียนมาเนอะ ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมก่อน ใช่ครับ
แต่สี่คนนี้ไม่ฟังเลยดาบวุฒิเดินกลับเข้าบ้านแต่ไม่ได้กลับเข้าไปล่าถอยนะ
โทรแจ้งขอกำลังเสริมมาสมทบจังหวะที่โทรคุยอยู่มีเสียงดังปั้งหนึ่งนัด
ดาบวุฒิเลยคว้าปืนเก้ามอมอที่เป็นอาวุธประจำกายของตำรวจ
คราวนี้ดาบวุฒิคิดในใจเลยว่าถ้าไม่ยิงบู้ยิงแน่ดาบวุฒิเลยยิงเข้าขาขวาก่อนเลย
ก็ตามยุทธวิธีเพื่อสกัดคนร้ายให้หยุดก็ยิงเข้าขาขวาจนบู้ล้มลงไป
จังหวะนั้นก็ผมก็ได้เอาเอาปืนออกไปไปถึงหน้าปากซอยก็ไปเจอเขาเจอเขาเสร็จก็เขาก็ ก็ได้เล็งปืนมาหาผม

เล็งมาอีกรอบหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจที่ยิง ยิงไปที่ขาเพื่อป้องกันตัวเอง
ขนาดเขาฟุบแล้วอะปืนเขายังกำแน่นผมบอกว่าปล่อยปืนวางปืนปล่อยปืนวางปืน
ซึ่งผมคนเดียวก็ก็ไม่ไหวเพราะว่า มีน้องๆชาวบ้านช่วยกันสี่ห้าคน
เพื่อที่จะล็อกล็อกเสร็จอะปืนเขากำไว้แน่นมากพร้อมยิงตลอด ง้างอยู่ลำเพลิงดีที่เขาเขา เขาเขาสยบตอนนั้นได้ครับผม
ครับลักษณะคำพูดก็เหมือนว่าตำรวจแล้วเป็นไงไม่ไม่สนอะไรทำนองตำรวจแล้วเป็นยังไงอะไรทำนองเนี้ย
พอสักพักดาบวุฒิก็ ค่อยถอยถอยถอย ถอยเข้าไปที่บ้าน ก็เหลือผมคราวนี้มันก็หันปืนกระบอกปืนมาทางผม
แล้วก็ดาบวุฒิก็บอกว่าไอ้น้องหยุดหยุดหยุดพอพักมันก็หันมาแต่ในมือก็ยังถือปืนอยู่
นี่ค่ะหลังจากที่โดนยิงสวนจนล้มไปแล้วชาวบ้านกรูนเข้ามาเอาโดนคนละตุ๊บสองตุ๊บอีกนะ

ทีนี้บู้เนี่ยโดนยิงเข้าหัวเข่าขวา
บาดเจ็บแต่ไม่สาหัส
บู้ยังคุยกับนักข่าวเราได้บู้ยังตอบได้เอาไปหาบู้ที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ
อยู่แผนกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลปฐุมธานี
มีตำรวจผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าและควบคุมตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อาการของบลูอัปเดตก่อนปลอดภัยแล้วค่ะแต่ก็ยังเจ็บขาด้านขวาอยู่
ถามบู้ว่าพี่บู้ต้องเรียกพี่แหละอายุสี่สิบอะเนาะ
พี่บู้เล่าให้ผมฟังทีภูริพัฒน์ถามนะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่พี่เอาปืนเจาะหัวตำรวจทำไม
พี่บู้ตอบว่าก็เนี่ยก็พากันไปกินเหล้าที่หอพัก
ใกล้กับหอพักพี่ตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วแหละ
แล้วภาพตัดไปเลยอะน้อง ครับพี่บูบอกภาพตัดไปเลยจริง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนไปก่อเหตุอะไรขึ้น
พี่เพื่อนไม่ได้ก่อพี่ก่อไม่งั้นพี่ไม่โดนยิงหรอก
คุณภูริพัฒน์นักข่าวเราก็ถามย้ำว่าพี่บู้ผมถามจริง
มันเมาขนาดนั้นเลยเหรอพี่มันเมาจนจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
บู้ก็บอกว่าเมาจริงว่ะน้องเมามาก
เอาจริงนะตอนนี้ส่างแล้วพี่มานั่งนึกถึง
เสียดายเหมือนกันนะอนาคตเนี่ยกลายเป็นต้องมาถูกดำเนินคดี
ต้องมาติดคุกนี่ลูกพี่ยังเล็กอยู่เลย
ก็จำไม่ได้เมาครับจำอะไรไม่ค่อยได้ เหมือนอารมณ์มันพาไปอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้ อารมณ์มันพาไป ตอนนั้นมันไปมีเรื่องมีราวกับใคร ผมก็ไม่รู้ ผมจำหน้าใครไม่ได้เลยที่ที่อยู่ ไม่รู้เหมือนกัน
กินหนักเลยเหรอครับ เป็นเหล้าขาวสี่สิบเลยครับ กินตั้งแต่
กี่โมงครับ กิน บ่ายสอง กินบ่ายสองจนถึงเย็น ต้อง

สุดๆครับ สุด ๆพูดไม่ถูก เสียดายอนาคต ยังไงบ้าง ลูกผมก็ยังเล็ก
ในเมื่อพี่บู้ยืนยันว่าพี่จำอะไรไม่ได้จริงมันเมามาก
ไม่เป็นไรไปถามน้องจ๊าบสิ
น้องจ๊าบที่โดนจับไปก่อนหน้านี้ที่โดนลุมประชาธรรมตุ๊บสองตุ๊บนี่แหละ

จ๊าบจำได้เพราะว่าปืนนั้นเป็นของจ๊าบเอง
จ๊าบเล่าแบบนี้ดื่มเหล้าจนเมาจนหมดแล้ว
ต้นก็เลยอาสาบอกว่าเออเดี๋ยวไปซื้อเหล้าที่ท้ายซอยให้
เหล้ามันหมดจะได้มากินต่อจะได้ไม่ขาดตอน
ปรากฏแทนที่ต้นจะไปซื้อเหล้าเอ้าต้นนั้นไปมีเรื่องกับเจ้าถิ่นเฉย

ที่เหลือก็เลยเอาตามไปช่วยต้นยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด

และจากนั้นพี่บัวก็มาคว้าปืนจากมือจ๊าบไป
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ดาบวุฒิเข้ามาห้ามพอดี
ก็เลยไม่รู้ว่าดาบวุฒิจะมาทำร้ายหรือเปล่า
พี่บู้ก็เลยจ่อปืนใส่หัวตำรวจไปแบบนั้น
เอางี้ค่ะตอนนี้รู้แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้น

ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยข้อหาที่ถูกแจ้งนะคะ
ในบู้ถูกแจ้งข้อหา พกพาอาวุธปืนและ
ข้อหานี้หนักมากนะคะพยายามฆ่าเจ้าพนักงานค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นจ๊าบถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพกพาปืน
แล้วก็ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะต้นกับเปรม
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำว่าไปเกี่ยวข้องตรงส่วนไหนไหม
ถ้าเกี่ยวก็ต้องโดนแจ้งข้อหากันไปตามระเบียบนะคะ

เด็กดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะจะวัยรุ่นจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
สติต้องมีตลอดแล้วอย่าห้าวอย่าซ่าไม่คุ้ม
แต่นี่เล่าเข้าปากไง เลยขาดสติเลยนะฮะ ไม่คุ้ม จริงๆอืม